ตีสองครึ่งที่หน้าห้องเช่าแห่งหนึ่ง

แล้วก็พยายามใช้มีดเนี่ยทำร้ายผู้หญิง

คนร้ายก็เบนเข็มจากผู้หญิงมาหาตำรวจ

คร่อมตำรวจแล้วเงื้อมีดจะแทง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา โอ้โห
รอขึ้น
ภูเก็ตเข้าไปตรวจสอบหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยห้องเหลงอุทิศที่ตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองนะคะ ในที่เกิดเหตุพบร่างของนายเจมส์หรือว่านายเอกสิทธิ์เกษรอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นชาวนครศรีธรรมราชค่ะ สวมกางเกงขาสั้นลายดอกสีดำ
สวมเสื้อนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าห้องเช่า
สภาพเนี่ยมีอาวุธปืนยิงเข้าที่หายปลาร้าด้านซ้ายกระสุนทะลุลำคอหนึ่งนัด
ในที่เกิดเหตุยังมีนางสาวอำมาราเหลาสินวัยสามสิบปีกับนายพงพัฒน์ชัยชน
วัยยี่สิบเก้าปียืนอยู่ด้วยความตกใจมีดาบตำรวจนิรุธบุญรัฐวัยสามสิบแปดปี
ตำรวจสภเมืองภูเก็ตซึ่งเป็นคนที่ใช้อาวุธปืนวิสามันฆาตกรรมคนร้าย
แล้วก็มีสิบตำรวจโทวรัตน์ใจเรืองวัย ยี่สิบสอง ปีตำรวจโรงพักเดียวกันอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ไปตรวจสอบในห้องพักของผู้เสียหายก่อนนะคะซึ่งอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ขออภัยห้องพักของผู้ตายอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
มีอุปกรณ์การผลิตน้ำใบกระท่อมก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำศพส่งชนะสูตร
สอบส่วนผู้เสียหายก็เล่าบอกว่า นายเอกสิทธิ์ผู้ตายเนี่ยนะคะพักอาศัยอยู่ในห้องเช่านั่นแหละ
เคาะประตูห้องพักของผู้หญิงที่อยู่ติดกันแล้วก็พยายามบุกเข้าไปในห้องนอน
ผู้หญิงไม่ยอมเปิดประตูให้แล้วก็รีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือค่ะ
จากนั้นก็โทรไปหานางสาวอำมารากับนายพงพัฒน์นางสาวอำมาราเป็นพี่สาวของผู้เสียหาย
นายพงพัฒน์เป็นแฟนก็โทรไปขอความช่วยเหลือ
นางสาวอำมารากับแฟนนุ่มพอมาถึงก็เห็นคนร้ายเนี่ยเดินถือมีดอยู่หน้าห้องพักน้องสาว
พยายามใช้อาวุธมีดไล่ทำร้ายนางสาวอำราโดนมีดบาดเข้าที่ท้องด้วยนะคะ
ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะเธอก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
แจ้งไปแป๊บเดียวดาบตำรวจนิรุธแล้วก็สิบตำรวจโทวรัฐ
สายตรวจสพเมืองภูเก็ตก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็พยายามที่จะเข้าควบคุมตัวนายเอกสิทธิ์คนร้ายเนี่ยนะคะ
แต่ก็อย่างที่เล่าไปค่ะคนร้ายเนี่ยนะเอาอาวุธมีดสู้ไล่แทงตำรวจทั้งสองนาย
ตำรวจก็ใช้กระบองป้องกันตัวเกิดการต่อสู้ตะลุมบอลกันขึ้น
ดาบตำรวจนิรุธเนี่ยถูกมีดฟันเข้าที่คอนะคะแล้วก็พลาดท่าเสียหลักล้ม
คนร้ายเนี่ยขึ้นคร่อมนี่นี่ที่เขาโดนบาดที่คอเนี่ย
พอเสียหลักล้มปุ๊บ คนร้ายนายเอกสิทธิ์เนี่ยขึ้นคร่อมเขาเลย
แล้วก็เงื้ออาวุธมีดจะจ้วงแทงอยู่แล้วค่ะ
ดาบตำรวจนิรุธเลยตัดสินใจยิงปืนไปหนึ่งนัดเข้าหายปลาร้าข้างซ้าย
แล้วก็กระสุนทะลุคอคนร้ายก็ร่วงลงไปนอนกองกับพื้นเลย
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนก็แยกออกมาเป็นสี่คดีด้วยกันเลยนะคะ
มีคดีพยายามชิงทรัพย์มีคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
พอไปสอบประวัติในเอกสิทธิ์ผู้ตายเนี่ยนะคะปรากฏว่าเคยถูกจับมาก่อนนะ
เป็นข้อหาครอบครองยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้า
แล้วก็ยังเคยถูกจับข้อหาครอบครองอาวุธปืนในพื้นที่สภ.วิชิตจังหวัดภูเก็ตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย
ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปถามนางสาวจริยาเกษรแม่ของผู้ตายค่ะ
แม่ของนายเอกสิทธิ์ที่บ้านพักที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมือง
ก็บอกว่านายเอกสิทธิ์ไปทำงานที่ภูเก็ตนานเกือบยี่สิบปีแล้วก็ไม่ค่อยกลับมาเยี่ยมบ้านหรอก
พอลูกชายเลิกกับเมียก็ดูเครียดแล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าพยายามรักษาตัวมาโดยตลอด
แต่ว่าเราก็เคยเราก็พูดคุยกับลูกอยู่ประจำมานะ แกไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะ ไม่เคย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ตำรวจ วิสามัญลูกเรานี่เราเราตอนนี้เราคิดยังไงบ้าง เข้าใจแต่ยังไม่รู้ว่า สาเหตุมันมาจากอะไร ไม่รู้สาเหตุ ติดใจไหมติดใจไหมพอ ก็ไปรับ กับพี่สาว ตอนนี้เราก็ติดใจเลย
ซึ่งตอนนี้ครอบครัวเองก็อยู่ระหว่างหารือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
พ่อของผู้ตายเนี่ยบวชเป็นพระอยู่ก็กำลังเดินทางไปรับศพลูกชายที่ภูเก็ตด้วย
แล้วก็จะนำศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดโยธารามอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ